ข้ามถนนทางม้าลายเป็นยังไงครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ขนาดมองดีแล้วนะ

หืม เคไหม
แล้วพี่ ระวังรถ

พี่ถ่ายอยู่ป่ะพี่ถ่ายอยู่ป่ะไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้โห

ผงกหัวให้รถที่หยุดให้ขอบคุณค่ะ

เส้นยาแดงผ่าแปดผ่าหน้าเธอไปนิด

มองขวาแล้วนะครับรถหยุดแล้ว

โอ้โหเกือบจะชนเต็ม

ข้ามถนนทางม้าลายความปลอดภัยไม่มีอยู่จริง
รถทุกคันจอดให้แต่ตุ๊ก
เกือบจะชนเพื่อนฉันนะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนบรรทัศน์ทองกรุงเทพ

ชาวเน็ตที่เข้ามาชมคลิปนี้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่าแม้ว่าจะข้ามถนนบนทางม้าลายก็ตาม

มองซ้ายมองขวาให้แน่ใจก่อน

ต้องเอาความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลัก

บางคนเขาก็บอกแบบนั้นนะ

บางคนบอกว่าทางม้าลายจะปลอดภัยต้องมีไม้กั้นแบบรางรถไฟ
โอ้โหมันจะต้องถึงจุดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้โห

อย่างนั้นต้องมองซ้าย

แล้วก็ต้องมองขวาอีกทีก่อนจะข้าม

ของคนใช้รถใช้ถนนเนี่ยเห็นทางม้าลายอยู่แล้ว

เรื่องจริงผ่านจอนะคะวิทย์เกือบสู่ขิตเหมือนที่พี่บอก ช่วงครับ